ในช่วงเย็นวันนี้ครับจะมีการปิดเส้นทางการจราจรทั้งหมด สี่สิบ เส้นทางนะครับ
บนพื้นที่จริงเป็นครั้งที่สองครับ
ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวนพระยุหาญาตราทางสถนละมาก
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จัดให้มีการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหายาตราทางสถนละมาก
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร

วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
บนพื้นที่จริงเป็นครั้งที่สองในวันนี้
โดยประชาชนสามารถมาร่วมชมการฝึกซ้อมได้
ตลอดเส้นทางที่เลี้ยวขบวนยาตราผ่าน
ซักซ้อมจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ตามลำดับพระราชพิธีจริง
ที่จะเกิดขึ้นในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

โดยเริ่มจากการเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง
ในพระบรมมหาราชวังแล้วยาตราริ้วขบวน
ผ่านประตูพิมารชัยศรีประตูวิเศษชัยศรี

จากวงดุรยางวงนำและวงตาม
ที่บันเลงเพลงพระราชนิพลหกเพลง
คือเพลงพระราชนิพลมาสราชวรรลบ
ยามเย็นใกล้รุ่งสันเสริญเสือป่า

ใช้การเดินกึ่งสวนสนามเน้นเท้าครับ
หลังจากนั้นนะคะเมื่อขบวนยาตราออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี
ก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระราน
และยาตราไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก
ระยะทางตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณสองกิโลเมตร
ใช้เวลาโดยรวม หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที
ส่วนเส้นทางที่สองนะคะจากหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
ก็จะไปยังวัด ราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ระยะทาง สาม กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ
ส่วนเส้นทางที่สามจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ริ้วขบวนก็จะยาตราไปตามถนนเฟื่องนคร
เลี้ยวขวาเข้าถนนเจริญกรุง
เทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกยหน้า
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
และเมื่อเสร็จพิธีนะคะริ้วขบวนจะยาตรากลับเข้าพระบรมมหาราชวัง
โดยใช้เส้นทางถนนท้ายวังเลี้ยวขวาถนนมหาราช
เลี้ยวขวาถนนหน้าพระลานแล้วเลี้ยวขวาเข้า พระบรมมหาราชวัง
ทางประตูวิเศษชัยศรีผ่านประตูพิมารชัยศรี
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตาลทองที่เกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ไม่รวมเวลาหยุดพักขบวนณที่หมาย
โดยคาดว่าการซักซ้อมจะเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
ดังนั้นเพื่อซักซ้อมการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย
และการจราจรในงานพระราชพิธี
รวมทั้งเพื่อไม่ให้กระทบต่อการซักซ้อมริ้วขบวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจจราจร
จึงแจ้งปิดการจราจรใน สี่สิบ สาย
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยตำรวจจะปิดการจราจรเมื่อริ้วขบวนผ่าน
สำหรับเส้นทางใดที่ขบวนซักซ้อมยังไม่ผ่านหรือผ่านไปแล้ว
และไม่กระทบต่อการซักซ้อมริ้วขบวน
ตำรวจจะพิจารณาเปิดการจราจรเป็นช่วงๆไป
เพื่ออำนวยความสะดวกการจราจรให้แก่ประชาชนโดยเร็ว
และได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ส่วนประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางระหว่างฝั่งกรุงเทพและฝั่งธนบุรีนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นขับรถลงมาจากทางด่วนยมราช
หรือว่ามาจากถนนเพชรชบุรี
ก็แนะนำให้ไปใช้เส้นทางสะพานกรุงทนหรือสะพานพระรามแปดแทน
ส่วนใครที่มาจากทางด้านของถนนพระรามสี่ถนนพระรามหนึ่ง
และถนนเจริญกรุงก็ให้ไปใช้สะพานพระปกเกล้าและสะพานพุทธยอดฟ้าแทนครับ